คือเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งต่อรัฐสภา
แน่นอนแถลงกันไปแต่มันมีการอภิปรายโต้ตอบกันไปโดยเฉพาะจากฝ่ายค้านเพราะอะไร
นโยบายที่เคยหาเสียงไว้มันกลับไม่มี
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยรายละเอียดก็ไม่มีกรอบเวลาก็ไม่มีตัวชีวัตรก็ไม่มีอย่างชัดเจน
ทำให้มีการตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วที่หาเสียงไว้มันหายไปไหน
สุดท้ายรัฐบาลนี้จะไปรอดหรือไม่ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เปิดฉากวันแรกกับการแถลงนโยบายรัฐบาลเพื่อไทยสลายคั่ว
โดยนายกป้ายแดงเศรษฐาทวีสินกับคำแถลง ห้าสิบ นาที
ที่พรั่งพรูสร้างฝันให้กับประชาชน
เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าจะอยู่ดีกินดี
มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
แต่ที่น่าผิดหวังเพราะนโยบายสำคัญที่เป็นจุดขายของพักเพื่อไทย
อย่างเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล
กว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทกลับไม่มีรายละเอียด
ให้ได้เห็นกันว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนมาใช้กับนโยบายนี้
จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดฉนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศไทยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่
หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต
และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชน
มีเพียงคำยืนยันจากรัฐมนตรีชื่อว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ที่บอกว่าจะยึดมั่นกรอบวินัยทางการเงินการคลังเป็นหลัก
ไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติเด็ดขาด
การบอกว่าเพื่อจุดชนวนกระตุกเศรษฐกิจให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
เพราะเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะกระจายอาชีพกระจายรายได้
ไปถึงประชาชนทุกหย่อมยาก
รวมไปถึงสสประชาธิปัตย์ก็จะต้อนรับนายกป้ายแดงแบบหอมปากหอมคอ
ที่จะช่วยบอกเป้าหมายว่ารัฐบาลในสี่ปีนี้

รัฐบาลจะเดินทางไปด้วยเส้นทางไหน

เหมือนหรือต่างกับที่เคยสัญญากับผู้ร่วมทางตอนหาเสียงไว้หรือไม่
และจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่
ประเทศนี้ก็คงหลงทางค่ะ
เพราะมันมีแต่ความว่างเปล่าเบาหวิว
แทบไม่ได้บอกอะไรกับเราเลย

ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึง ไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข
มีแต่คำขยายแบบอย่างเหมาะสมอย่างมีนัยสำคัญอย่างเป็นธรรม
การที่พักเก้าไกลส่งสิริกัญญาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันอภิปรายแบบนิ่ม
แต่ไม่มีอ้อมค้อมให้เสียเวลาโดยเฉพาะการพูดถึงคำมั่นสัญญา
พักการเมืองให้ไว้กับประชาชนในช่วงเลือกตั้ง
ถ้ากลับไม่ยอมทำตามที่พูดไว้นอกจากจะถือว่าเป็นการทรยศต่อการไว้วางใจของประชาชนแล้ว
ยังเชื่อว่าอีกสี่ปีข้างหน้าประชาชนนี่แหละจะเป็นผู้ให้คำตอบได้ดีที่สุด